ต่อกันที่คู่หวานหมากปรินกับคิมเบอร์รี่กันบ้าง
นี่หวานคูณสิบคูณร้อยไปเลยค่ะ
ล่าสุดมีทริปไปทะเลกันทั้งคู่นะคะ

แต่ที่น่าโฟกัสก็คือสาวคิมเนี่ยหุ่นดีขึ้นสวยขึ้นเป็นกองเลยนะ

และคุณขามีข่าวกระซิบวงใน
เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะเพิ่งจะไปซื้อที่ดินสร้างบ้านด้วยกันที่ต่างจังหวัด
คือมันเป็นการตอกย้ำข่าวลือที่ว่าเขาเตรียมแต่งงานยิ่งขึ้นไปอีกนะคุณ
ล่าสุดค่ะหนุ่มหมากก็เผยเรื่องนี้ผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ระหว่างไปร่วมทริปกับเพื่อนนะคะเพื่อช่วยเหลือเต่าทะเลที่ระยอง
ว่าเพิ่งซื้อบ้านร่วมกับคิมจริงที่ต่างจังหวัด
แต่ออกตัวนะคะว่าเป็นแค่บ้านพักตากอากาศไม่ใช่เรือนหอแต่อย่างใดจ้า
ไม่ใช่เรือนหอหรอกครับก็เป็นจริงเราก็ ทำบ้านทำบ้านด้วยกันเท่านั้นเองอยู่ต่างจังหวัด
ทำบ้านด้วยกันบ้านพักตากอากาศเนี่ยครับก็ก็พอดีว่าเราไปดูที่ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็นที่มันดีก็เลยทำไว้
อันนี้คือที่บ้านหมากที่
ไม่ใช่ครับต่างจังหวัดบอกไม่ได้บอกไม่ได้
จะเป็นรูปเป็นร่างให้ได้เห็นเมื่อไหร่คะ
อุ้ยก็กำลังทำอยู่ กำลังสร้างอยู่ใช่ครับ
แบบดีไซน์อะไรเองช่วยกัน ช่วยกันใช่ใช่เดี๋ยวปล่อยเช่า
เดี๋ยวปล่อยเช่าทำเสร็จแล้วปล่อยเช่ามาเช่าด้วยกันแล้วครับ

ส่วนผลงานจอเงินเรื่องแรกจอมขมังเวศสองพัน
ที่กำลังจะเข้าฉายหนุ่มหมากเนี่ยยอมรับว่าโอ้โหทุ่มแสดงบทบู๊แบบสุดตัวเลย
ได้แผลมานี่เยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องอยากขึ้นแท่นเป็นพระเอกร้อยล้านเหมือนคนอื่นไหม
ฟังจากปากของหนุ่มหมากกันเลยค่ะ
เป็นหนังแอคชั่นนะครับเรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับ
อยากจะขึ้นแท่นพระเอกร้อยล้านอะไรอย่างนี้
หรอกครับ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะครับผม
ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่านั้นเลยสำหรับตัวผมนะ
ทางค่ายเขาก็คงอยากได้ร้อยล้านแหละแต่เอาเอาเป็นว่าเอาไปดูเพื่อความมันบันเทิงครับผม อ่าใครที่เป็นแฟนคลับของหมากปริญแล้วอย่าลืมไปพิสูจน์นะนี่ถือว่าเป็นผลงานจอเงินเป็นหนังเรื่องแรกของหมากปริญเลยก็ว่าได้นะสำหรับ จอมข่ มังเวท สอง พัน ยี่สิบ นะคะ ใช อ่า นะคะเข้ากับหนุ่มหมากอยู่นะเป็นแบบหนุ่มเข้มๆนะเป็น ใช่